มาดูความคืบหน้าที่มีคนไข้ผู้หญิงนะฮะเขาก็ไปหาคุณหมอไปตรวจภายในกับคุณหมอสูนะฮะสูตินารีแพทย์นี่แหละครับที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วก็บอกว่าเนี่ยโดนข่มขืนโดนล่วงละเมิดเข้าไปที่อวัยวะเพศ
ค่ะโดยบอกว่าเป็นคุณหมอคนเดียวกันใช่ครับคลินิกเดียวกัน
มาดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะล่าสุดมีการออกมาเปิดเผยจากทนายความนิด้า
ก็คือนางสาวสรรญาหวังสุขเจริญ
ก็ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้า
กรณีที่คุณหมอถูกร้องว่าข่มขืนคนไข้ในคลินิก
จนถึงตอนนี้มีผู้ไปร้องเรียนแล้ว สามสิบถึงสี่สิบ ราย
บอกว่าโดนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันนี่แหละ
ลายล่าสุดมีการไปโพสต์ในเพจที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
แต่ว่าคดีความลักษณะแบบนี้มันมีอายุความแค่สามเดือน
ก็หมดไปแล้วดังนั้นตอนนี้หมดอายุความไปแล้ว
ก็เลยจะเป็นเพียงแค่พยาน
ผู้หญิงรายนี้ส่งข้อมูลมาให้กับทนายความนิด้าบอกว่า
ถูกกระทำลักษณะอาณาจารย์เช่นเดียวกัน

คุณหมอรายนี้ทั้งล้วงทั้งจับแล้วก็อ้างว่า
สิ่งที่หมอทำเป็นการกระตุ้นฮอร์โมนทางเพศของผู้หญิง
ผู้เสียหายรายนี้แสดงความจำนงว่ายินดีจะเป็นพยานให้
ขณะเดียวกันทนายความนิด้าเองก็บอกด้วยว่า
เท่าที่พูดคุยกับผู้เสียหายหลายต่อหลายคนเนี่ย
บอกว่าที่เลือกไปใช้บริการคุณหมอรายนี้เพราะว่าราคาไม่แพง
นะฮะก็ถูกหน่อยก็มีเงินเท่านี้ก็ไปคลินิกแล้วกัน
ต้องไปโรงพยาบาลนะฮะและเท่าที่ตนเองประเมินเนี่ย
หมอจะเลือกที่จะล่วงเกินรายที่ไม่มีศักยภาพในการเอาเรื่องเอาความ
ก็คือไม่มีทุนในการไปเดินเรื่องแจ้งความหรือว่าไปหาทนายความนะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นเพียงสามโรงงานต้องการจะไปแก้หมัน
คุณหมอก็ประเมินให้ราคาถูกสุดคิด สองหมื่น บาท
เหยื่อรายนี้ก็ไปหาเงินมาจนครบสองหมื่นแล้วก็ไปทำ
เอาเงินไปให้กับคุณหมอไปรักษากับคุณหมอแล้วก็ถูกคุณหมอเนี่ยกระทำชำราว
คำถามคือทำไมไม่แจ้งความคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีต้นทุน
ก็คือไม่มีเงินในการจะไปเอาเรื่องเอาความนะฮะ
อย่างไรก็ตามวันอังคารที่จะถึงนี้ตนเองก็คือทนายความนิด้าพร้อมกับคุณบุ๋ม
ปนัดดาวงผู้ดีนะฮะประธานองค์กรทำดี
จะพาผู้เสียหายไปพบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อไปร้องเรียนเพิ่มเติมกับคุณหมอรายนี้ต่อไปนะครับ
ทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเป็นเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์
เขามีความเห็นต่างไปอีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมเขาบอกว่า
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาสงสัยทำไมมันมีพิรุธหลายเรื่อง
อันดับแรกคือทำไมถึงไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะเอาผิดได้
ขณะเดียวกันตนเองเคยทำคดีลักษณะแบบนี้คือผู้หญิงเนี่ยแก๊กเมย์หลายเรื่อง
เคสพอมาเจอคดีนี้ถือว่ามีอะไรที่แปลกมากหลายอย่าง
เขาบอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บเนี่ยทำไมถึงไม่มีหลักฐานอะไร
ว่าเป็นการข่มขืนหรือว่าสมยอมเนื่องจากว่าสองคนคือคนไข้กับคุณหมอนั้น
อยู่ด้วยกันในห้องตรวจนะครับตอนถูกล่วงละเมิดทำไมถึงไม่มีการต่อสู้ขัดขืน
หรือไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่เอะอะอะไรเลย
เขาบอกว่ามันผิดวิสัยของผู้หญิงหรือเปล่านะฮะ
และทำไมถึงไม่แจ้งความทันทีที่เกิดเรื่องร้ายแรงมากขนาดนั้น
อันนี้เป็นการตั้งข้อสงสัยของทนายเดชานะครับ
นอกจากนี้เขาบอกว่าก็ยังได้มีการพูดคุยกับหมอสูตินรีแพทย์หลายต่อหลายคน
ซึ่งก็ตอบตรงกันว่าคุณหมอเห็นอวัยวะเพศของผู้หญิงแบบนี้ทุกวัน
คนไข้ส่วนใหญ่ที่ไปรักษาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีปัญหาที่อวัยวะเพศทั้งนั้น
บางคนก็มีกลิ่นเหม็นบ้างบางคนก็เป็นหนองมาบางคนก็ติดเชื้อติดโรคมา
แล้วสิ่งที่หมอเห็นพวกนี้จะไปกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้อย่างไร
เขาว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่หมอเนี่ยจะเอาลิ้นลงไป
เลียที่อวัยวะเพศเพราะว่ามีแต่เชื้อโรค
หมอเองก็ต้องป้องกันตัวเองจากโรคต่างเช่นเดียวกัน
ดังนั้นคำกล่าวอ้างต่างเขาบอกว่ามันฟังดูไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ
ไปฟังเสียงของทนายเดชานะครับ
อันดับแรกเลยคดีนี้มันไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่จะพิสูจน์ความผิดว่ามีการข่มขืนกระทำชำเลา
อันนี้อันแรกเลยนะครับนะฮะพอมันไม่มีหลักถงหลักฐานแล้วเนี่ยผู้เสียหายก็ไม่ได้กล้าออกมาให้ข้อมูลอะไรต่างๆ
อันนี้ข้ออันแรกเลยนะฮะมีแต่ทนายความมาออกสื่อนะครับ
แล้วก็ฟังจากพูดแล้วเนี่ยก็ทนายความก็เป็นคนแนะนำให้โทรศัพท์เพื่อให้ได้ข้อมูลมาเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความผิดของ คุณหมอรายนี้
ผมก็ดูแล้วมันแปลกอันนี้คือข้อแรก
บางรายเรียกเงินเป็นสิบล้านเนี่ยผมเล่าให้ท่านฟัง

เพราะฉะนั้นเนี่ยดูคดีนี้แล้วดูแล้วมันก็แปลกนะครับ
ผมก็เลยออกมาตั้งข้อสังเกตว่ามันแปลก
ยิ่งถ้าไม่เคยเสียพรหมจันทร์เลยเนี่ยยิ่งต้องโวยวายดิ้นเลนอันนี้อันดับแรก
มีร่องรอยการต่อสู้ต้องแจ้งความทันที
ต้องบอกญาติผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด

คือไม่ใช่แบบนี้มันมีพิรุธแบบชัดเลย
คือตอนนี้มันก็มองได้หลายอย่าง
แต่การข่มขืนทำเรามันพิสูจน์ยากมันมีคนแค่สองคนอยู่
แล้วคุณก็ไม่ได้ต่อสู้ขัดขวางไม่มีพยานหลักฐานอะไรเลย
ว่ามันจะทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศไหมเขาบอกว่าเขาเห็นทุกวัน
หนึ่งนะสองนะส่วนใหญ่เนี่ยพวกอวัยวะเพศอะไรต่างเนี่ยของผู้หญิงอะไรต่างเนี่ยมันก็จะมีกลิ่น
ซึ่งที่บอกว่าจะมีการไปเลียไปทำอะไรเนี่ยมันหมอทุกคนมันกลัวติดเชื้อไง

นะแล้วก็เสร็จแล้วอุปกรณ์เนี่ยก็ต้องใส่ถุงยางซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกเลย
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่าจะไปเลียอวัยวะเพศไปไปร่วมไปอะไรเนี่ยเขากลัวเป็นโรค
และอย่างมันหน้าตาของคนไข้แต่ละคนมาเนี่ยเจ็บปวดทรมานมันไม่มีอารมณ์ทางเพศกระตุ้น
แล้วก็อีกอย่างถ้าจะไปร่วมประเวณีอะไรเนี่ยนะแล้วเกิดคนไข้ไม่ยอมนะ
เขาคงจะไม่ให้ปฏิบัติการจนถึงสิบห้านาทีหรอกมันนานเกินไป
แต่ว่าทนายเดชาก็ทิ้งท้ายนะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปเนี่ย
มันเป็นการตั้งข้อสงสัยของเขาเพียงเท่านั้น ให้ให้คุณผู้ชมให้สังคมมองได้หลายรูปแบบ
ขณะเดียวกันจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการพิสูจน์ข้อที่จริง
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจริงเท็จอย่างไร ดังนั้นเราก็ไม่ควรจะรีบไปฟันธง
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว
อันนี้ยังไม่มีใครทราบต้องรอในการพิสูจน์ต่อไป
แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามีผู้เสียหาย๓๐๔๐คนนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะก็เหมือนกับทนายเดชาพยายามจะออกมาบอกว่า
ทนายนิด้าอย่าเพิ่งออกตัวแรงไปในเรื่องนี้
คือกรณีที่ทนายนิด้าออกมาเปิดเผยแล้วเป็นข่าวใหญ่
ก็เป็นกรณีของผู้หญิงอายุยี่สิบเก้าปี
ไปหาหมอสูตินรีแพทย์คลินิกแห่งหนึ่งที่นครสวรรค์

ไปครั้งที่สองเริ่มแปลกปิดไฟมืดเลย
แล้วก็อยู่กันสองต่อสองไม่ได้มีพยาบาล
หรือว่าบุคคลที่สามอยู่ในห้องซึ่งตามหลักมันต้องมี

แล้วก็เหมือนกับใช้อวัยวะเพศสอดใส่เข้าไปในช่องคลอดของเธอ
แต่คุณหมอก็อ้างว่าเป็นอวัยวะเพศปลอม
ทำให้มีน้ำหล่อลื่นแล้วก็จะทำให้ผ่อนคลาย
ตรวจภายในแล้วไม่เจ็บลักษณะแบบนี้ค่ะ
แต่เธอบอกว่ามันไม่ใช่มันคือการล่วงละเมิดทางเพศ
ก็เลยมาร้องสื่อแล้วก็ทนายนิด้า

คือประเด็นเรื่องของการตรวจภายในอย่างที่บอกว่า
หลักเกณฑ์สำคัญเนี่ยมันมีสามอย่างคือหนึ่งคนตรวจต้องยินยอมที่จะถูกตรวจ ครับ อืม
จะต้องเจ็บป่วยจำเป็นที่จะต้องตรวจ
และสามในห้องตรวจจะต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วยเสมอ

ถึงแม้ว่าผู้หญิงจะเป็นหมอหรือว่าหมอจะเป็นผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงเนี่ยไม่เกี่ยวต้องมีบุคคลที่สามอยู่ด้วย

อันนี้มันผิดตั้งแต่ข้อนี้จุดแรกตรงนี้นะคะ
แต่มันมีอีกมุมนึงนะคะคือนักข่าวไปคุยกับคนที่ดูแลคลินิกแห่งนี้
เขาอ้างว่าเขาดูแลคลินิกแห่งนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว
แล้วก็สภาพคลินิกคือประตูที่มีการเข้าไปถึงห้องตรวจภายในเนี่ย
ประตูมันเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็มีผ้าม่านกั้น

ผู้ดูแลเขาเลยบอกว่าเขาก็ไม่ได้ยินเสียง
ตะโกนร้องให้คนช่วยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ถ้ามีการข่มขืนกันจริงผู้เสียหายน่าจะตะโกนร้องตะโกนเรียกให้คนช่วย
เพราะว่าหน้าห้องก็มีผู้ป่วยมีคนไข้คนอื่นนั่งรออยู่เหมือนกัน

อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกมา
ทนายนิด้าบอกว่ามันไม่ใช่แค่คนเดียวไง

ผู้เสียหายคราวนี้มาเยอะเลย

แล้วก็พูดเหมือนกันว่าคุณหมอคนเดียวกัน

เป็นไปได้ไหมว่าผู้หญิงเขาก็อายไง

ความเพราะว่าเขาก็ต้องอายว่าเขาถูกกระทำใช่ไหม

ทีนี้เราก็เลยส่งนักข่าวของเราลงพื้นที่

เขาก็เคยตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน

จะแก้หมันเพราะอยากมีลูกเพิ่ม

หมอคนนี้ช่วยให้คนมีลูกยาก

ครั้งแรกที่เข้ารับการตรวจรักษา

ซึ่งเป็นบุคคลที่สามอยู่ในห้องตรวจด้วยเลย

นขาหยั่ง หมอให้ปิดตาแล้วก็ตรวจแต่วิธีการตรวจของหมอเนี่ยเธอบอกว่า มันมันไม่ใช่อะมันไม่ใช่การตรวจภายในปกติอะเพราะหมอใช้วิธีนี้คุณผู้
เอามือบีบคลำบริเวณหน้าอก แล้วก็ใช้นิ้วสอดไปในอวัยวะเพศของเธอ นานเป็นยี่สิบนาทีอะค่ะ ครับ อันนี้มันก็ผิดปกตินะ
เธอเลยสงสัยมากว่าเอ๊ะทำไมหมอต้องทำแบบนี้

ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะนี่มันเป็นวิธีการรักษาอะไรยังไง
จนครั้งที่สองกลับไปหาหมออีก

แต่ครั้งที่สองเนี่ยหนักกว่าเดิมคือ
หมอมากระซิบมาคุยข้างหูเบาอย่างนี้
เธอเลยบอกว่าไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว
ก็เลยออกไปจากคลินิกแห่งนี้
แล้วไม่กลับไปรับการรักษาที่คลินิกแห่งนี้อีกเลย
แต่เธอบอกว่าไม่ได้เล่าให้ใครฟัง

ว่าผู้หญิงบางคนอาจจะไม่กล้าพูดไม่กล้าเล่า
แต่ว่าได้คุยกับรุ่นน้องที่ทำงาน
ที่มารักษากับหมอคนเดียวกันนี้

รุ่นน้องบอกว่าอ๋อหนูก็เคยโดนเหมือนกัน
ทีนี้ผู้เสียหายหลายรายเลยคุณผู้ชม

หมอก็จะมาคลึงที่เต้านมสองข้างของเรา

แล้วก็ใช้นิ้วสอดใส่เข้าไป
นานมากทำแบบนี้ถึงสามสี่ครั้ง

พอออกจากคลินิกมาก็งงว่าทำไมหมอจะต้องทำแบบนี้

พอนั่นปุ๊บหมอก็สั่งยาให้มากิน
พอมากินเสร็จไปหาอีกรอบหนึ่งรอบสอง

หมอเขาก็บอกว่าต้องสอดส่องเข้าไป
มดลูกมันจะแห้งหรือไม่แห้ง

เราพร้อมที่จะเข้าไปแจ้งความให้ความร่วมมือเลยครับ

ก็ไม่ดีเนาะที่หมอมาทำแบบนี้เขาเป็นคุณหมอ

หมอไม่ได้ยื่นข้อเสนอเรื่องเงินให้นะคะ

ที่ทนายนิด้าออกมาเปิดเผยบอกว่ามันมีหลักฐานไง
หมอเสนอเงินให้แล้วก็โอนเงินให้ผู้เสียหายไปสามแสนบาท

เขาบอกว่าไม่มีการเสนอเงินให้นะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ออกมาเรียกร้องโวยวายอะไร
ก็เลยไม่มีการยื่นข้อเสนอเรื่องของการจ่ายเงินค่าเสียหายให้
ที่สำคัญก็คือคิดไม่ถึงจริงว่าคนที่เป็นหมอ
เป็นหมอที่มีชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือ
ทำไมถึงทำกับคนไข้ได้แบบนี้
แล้วก็ไปมาคือผู้เสียหายเยอะเลยหลายรายเลย

ใช่แต่เบื้องต้นคุณหมอคนนี้ก็ถูกพนักงานสอบสวนเรียกไปให้ปากคำนะคะ
เรื่องต้นหมอเองเขายังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
ใครเป็นผู้เสียหายก็สามารถไปแจ้งความได้เพิ่มเติม
ก็จะมีการสืบกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วความจริงเป็นอย่างไรนะครับ